คุยงานกับพี่ตัวผู้จัดการนี่แหละ
แล้วก็ตอนแรกเราคุยงานกับ
เอเจนซี่ของทางเกาหลีอะไรเงี้ย
เสร็จแล้วทางทางนั้นเขาก็กลับก่อน

กับพี่เจ้าของร้านเพราะว่าเรารู้จักพี่เจ้าของร้าน

ก็คุยกับพี่เจ้าของร้านไปก็จังก็หิวน้ำเปล่า

ก็มีเหมือนลูกค้ากลุ่มหนึ่ง
ผู้ชายคนนี้ก็รู้จักเจ้าของร้านเหมือนกัน

แบบแบบไปละอันนี้พี่นี่นะก็ไหว้กันแค่นั้น

ซึ่งเป็นแบบผู้หญิงทำงานอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ

เราก็เลยสะบัดออกพอสะบัดออกเหตุการณ์มันก็เกิดไวมาก

มีสิทธิ์อะไรเขาก็เลยจิกหัว

ไม่ค่ะ ไปแบบงงๆเลยค่ะ

ว่าตั้งหัวแล้วแบบตบแล้วมันแบบมึนมากกว่า
ไม่ไม่ทันเจ็บไม่อะไรเลยนะ
กับเราขนาดนี้เลยนะแล้วยูเป็นผู้ชายยูไม่ควรทำแบบนี้
เหมือนเขาก็แบบเหมือนเจ้าของร้านก็เคลียร์ให้เหมือนขอโทษ
ก็เขาคงคิดว่าเป็นเด็กที่แบบทำงานนี้เหมือนกันด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตันก็บอกว่าแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นอยู่ก็ไม่สมควรจะทำใครเลยก็แล้วแต่ป่ะ

ไม่ได้แจ้งความค่ะได้ต่อยหน้าคืน
ขอโทษแล้ว แล้วก็ที่เจ้าของร้านให้แบบต่อยหน้าคืน
ก็แบบให้จบได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ

แล้วก็ไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเนื่องจากว่า
พี่เจ้าของร้านเขาก็เหมือนแบบพอเห็นว่าเราโกรธใช่รู้จักกันแล้วเขาก็เป็นคนกลางด้วย
เขาก็เลยแบบจะเอายังไงจะให้เขาไปยิงเลยไหมอะไรอย่างนี้
ซึ่งเอาจริงมันไม่อยากให้มีใครแบบฆ่ากันอยู่ขนาดนั้นอยู่แล้ว
มันก็เลยแบบโอเคพี่จบแยกอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้แบบจะสะดวกมาให้กล้องวงจรปิดหรือให้ตำรวจ
ตรวจหรืออะไรเงี้ยคือขี้เกียจอะยุ่งยากอะก็แค่นั้น
ค่ะ ก็จะต้องระวังตัวมากขึ้นนิดนึง
มีคนมาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้รู้จักเขาไง

พี่เจ้าของร้านที่เราไปเคลียร์กับเขาว่า

นั้น ซึ่งเราก็เลยบอกว่าพี่มีแบบเออภาพวงจรปิดไหม
แต่พี่จะเบอร์หน้าเบอร์ร้านอะไรก็ได้นะ
บ้านเหมือนกันนี่แหละแม่ก็ถามเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นก็เล่าให้ฟังแต่แม่เขาจะเป็นคนเข้าใจโ
เขาจะไม่ได้แบบประมาณว่าแบบใครมาทำลูกฉันอะไร
เขาจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่หนูเด็กแล้วเขาก็แบบ
นี่แหละนะโลกอะไรเงี้ยเนี่ยแหละนี่คือโลก

แล้วก็ต้องสงสารพี่เจ้าของร้านเขาด้วยว่าเขาก็เป็นคนกลาง

ค่อนข้างพูดในแนวเข้าใจโลกมากกว่าค่ะ

ลงไปว่าไปตบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ซึ่งไม่เคยชีวิตไม่เคยคิดว่าจะตบกับใคร

ที่บ้านก็จะสอนมาให้เวลามีปัญหากับใครก็คือให้เคลียร์ไม่ได้ใช้กำลัง
เจสซี่วัตใช่ไหมคะไม่รู้จักค่ะไม่รู้จัก
ไม่เคยเจอค่ะแต่เคยเห็นรูปอยู่แล้วค่ะว่าน้องเขาสวย
ในในเฟซคนแชร์กันอะไรประมาณนี้
ไม่มีค่ะไม่มี ร้อนเลย แอบน้อยๆแบบ น้อย

ก็เลยเข้าไปดูว่าทำไมมันถึงโยงเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าน้องเขาดังไงแล้วน้องเขาลงรูปว่าน้องเขาไปตบใครมาอะไรประมาณนี้
แล้วเราก็มีรูปที่เราน่าโดนตบ
แล้วเราลงในเฟสเราเป็นเวลาใกล้เคียงกันอะไรประมาณเนี้ยมั้งคะ
คนก็เลยไปโยงว่าตบกับกัจจังมาหรือเปล่า ค่ะ อือฮึ โอเค ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง